ข่าวแรกไปพูดถึงชีวิตของโชเฟอร์แท็กซี่หนุ่มรายหนึ่ง
ถูกเผยแพร่โดยผู้โดยสารหนุ่มเหมือนกัน
ไปขึ้นแล้วก็เห็นอากับกริยาต่างเห็นรูปภัณฑ์สันธาร
แล้วก็อดไม่ได้ที่จะไปโพสต์ลงโลกโซเชียล
ก็เลยเป็นที่สนใจกันมากมายพอสมควรแล้วครับ
นี่แหละครับโฉมหน้านะครับของโชเฟอร์แท็กซี่นะครับรายนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับ
เปิดเผยโดยสมาชิก Facebook หนุ่มรายหนึ่ง ไม่เปิดเผยชื่อนะฮะ
หลังจากเขาไปใช้บริการแท็กซี่สีเหลือง
หมายเลขทะเบียนททหารสฤษี
แล้วก็ไปพบกับพี่โชเฟอร์คนนี้แหละครับ
เกิดความผิดปกติทางใบหน้าโดยเจ้าตัวบรรยายใต้ภาพบอกว่าเขาชื่อพี่สุพิน
ประสบปัญหาในการขับแท็กซี่ เพราะใบหน้าที่ผิดปกติเพราะอุบัติเหตุในวัยเด็ก
ปัจจุบันพี่เขาเคี้ยวอาหารได้ข้างเดียว เจอความกดดันต่าง
แต่เขาจำเป็นต้องสู้เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองและลูกอีกสองคน
เวลามีผู้โดยสารเรียกรถบ้างก็ไม่กล้าขึ้นบ้างก็รับไม่ได้บ้างก็กลัวรังเกียจเขา
คือเขาขับมาดีๆพอจอดปุ๊บเปิดประตูหน้าไปเห็นหน้าปุ๊บโอ้ไปไปเถอะค่ะไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
กลางวันนี่ขับไม่ได้เลยนะฮะเขาบอกว่าใบหน้าเนี่ยโดนแดดไม่ได้
เพราะว่าน้ำตาจะไหลตลอดก็เลยเลือกที่จะต้องวิ่งกะกลางคืนแทน
รายได้ต่อวันอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทมากสุดแล้วครับ
เขาบอกว่าใครได้เจอควรยินดีกับพี่เขาเป็นกำลังใจเพิ่มเข้าไปไม่ใช่ไปกลัว

บางคนไปเปิดตอนกลางคืนไงเปิดหน้ามาตกใจเข้าไปใหญ่นะฮะ
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันมอบความสุขให้คนอื่นมันดีนะลองดูสินี่เขาว่าอย่างนั้น
ทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐออนไลน์นะคะก็ได้สอบถามไปยังเจ้าตัวค่ะ
พบว่าจริงพี่โชเฟอร์รายนี้ชื่อว่านายสุบินสามารถ
ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี โดยพี่สุบินเนี่ยบอกว่าเดิมทีก็เป็นคนหน้าตาปกติค่ะ
แต่ว่าตอนอายุได้ห้าขวบไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ถูกเพื่อนทำร้าย
จนฟันกรามหักกระดูกโหนกแตกก็ไปรักษาตัวแบบชาวบ้านแต่ว่าไม่หายนะคะ
สุดท้ายกระดูกก็งอกออกมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ไม่ได้ผ่านการรักษาแบบแผนปัจจุบันไง
บางทีอาจจะไปพอกสมุนไพรไปอะไรต่างๆ ก็เลยอาจจะเสียรูปไปนะฮะ
โดยพี่สุบินเล่าแบบนี้ฮะเวลาถูกผู้โดยสารบางคนโบกรถและเดินหนี
เนื่องจากเคยไปรักษาที่ศูนย์สมเด็จพระเทพ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
เพื่อจะขอแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกระโหลก
โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกให้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
โดยจำได้แม่นเลยว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ยสมเด็จพระเทพทรงรับสั่งกับตนเองไว้นะฮะ
บอกว่างี้ฮะ ถ้าผู้โดยสารมาใช้บริการเรา เราเป็นคนขับแท็กซี่ เราต้องบริการเขาให้ดีนะ อื
ก็เป็นคำพูดที่ยังจำฝังใจอยู่นะคะ
สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับพี่สุบินนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังยังมีอีกมากมาย
หมวดทีมข่าวเฉพาะกิจนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เราพบเห็นและเราควรให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ให้น้ำจิตน้ำใจที่ดีกับพี่สุบินด้วยค่ะ